อุโมงทางลอดแยกรัชโยธินนะฮะในการแก้ไขปัญหาเรื่องของการจราจรครับ
ข้างตอนนี้เสร็จไปแล้วคืบหน้าไปแล้วร้อยละแปดสิบครับ
ส่วนความคืบหน้าของรถไฟฟ้าสายสีเขียว
ช่วงส่วนต่อขยายหมอที่สะพานใหม่คูคศ
ก็เสร็จไปแล้ว สาม ใน สี่ ของโครงการ
ว่าจะเปิดใช้ได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ติดตามจากรายงานครับ

หนึ่งในสถานีของโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียว
ส่วนต่อขยายช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคต

หลังจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย

ขณะที่ภาพรวมโครงการมีความก้าวหน้าไปแล้วร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ด

และสถานีรถไฟฟ้าแล้วเสร็จทั้งหมด สิบหก สถานี
ขณะนี้อยู่ระหว่างการทำงานสถาปัตยกรรม
และงานระบบไฟฟ้าเครื่องกล
การก่อสร้างไปได้มากแล้วงานโยธาก็เสร็จ เกือบจะเสร็จหมด
เหลือเพียงแต่งานคืนผิวจราจรให้
ที่เหลือก็จะเป็นงานทางด้านไฟฟ้าแล้วก็วางระบบลางคือ
คาดว่าในสายนี้นะครับในส่วนของ หมอชิดไปที่คูคศ
ประมาณกลางปีหน้าเนี่ยก็จะสามารถเปิดให้บริการได้
หลังจากนี้รฟม.จะเร่งรัดให้ผู้รับจ้างติดตั้งวัสดุอุปกรณ์ตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ
เช่นลิฟต์ บันไดเลื่อน ห้องจำหน่ายบัตรโดยสาร และห้องน้ำสาธารณะสำหรับผู้โดยสารและประชาชนทั่วไปให้ครบถ้วนโดยเร็ว
เพื่อให้เป็นสถานีต้นแบบสำหรับการก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าอื่นๆ โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวมีกำหนดก่อสร้างงานโยธาเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และกรุงเทพมหานคร
จะเข้ามาติดตั้งงานระบบรถไฟฟ้า ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จและเปิดให้บริการได้ภายในปี สองพัน
ส่วนความคืบหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายอื่นๆ เช่นสายสีเขียวใต้สมุทรปราการ
จะก่อสร้างแล้วเสร็จในเดือนธันวาคมนี้ก่อนทดสอบระบบและเปิดให้บริการ
ขณะที่สายสีน้ำเงินช่วงหัวลำโพงท่าพระจะก่อสร้างแล้วเสร็จต้นปี สองพัน
ก่อนที่สายสีน้ำเงินช่วงเตาปูนท่าพระจะก่อสร้างแล้วเสร็จในช่วงสิ้นปีเดียวกัน
ทำให้ในอีก สอง ปีข้างหน้านี้ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินจะเชื่อมต่อกันเป็นวงกลม
และเปิดให้บริการได้อย่างเต็มรูปแบบ
ปีนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราเดินรบสายสีน้ำเงินเนี่ยครบ สิบห้า ปีพอดี
แต่ว่าปีหน้าเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเปิดดำเนินการในส่วนของ
จาก หัวลำโพงไป ไปเพชรเกษมนะครับไปที่บางแค
แล้วก็ปลายปลายปีน่าจะเปิดครบนะครับจากเตาปูนเนี่ยเข้าไปชนที่บางพระ ท่าพระ
นะฮะท่าพระงั้นสายสีน้ำเงินก็เป็นวงกลม
ขณะที่การก่อสร้างงานโยธาของอุโมงทางลอดแยกรัชโยธิน
เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรหนาแน่น
มีความคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละแปดสิบ
โดยล่าสุดผู้รับจ้างก่อสร้างงานโยธาสัญญาณที่หนึ่ง
ก็ได้ขุดดินภายในอุโมงให้ทะลุถึงกันเรียบร้อยแล้ว
พร้อมก่อสร้างพื้นถนนกำแพงป้องกัน
รวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นระบบไฟส่องสว่าง
ระบบระบายน้ำและป้ายสัญญาณจราจร
โดยคาดว่าจะเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
และเปิดใช้งานได้ภายในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้
รวมทั้งสิ้นใช้เวลาก่อสร้าง ยี่สิบเอ็ด เดือน
ซึ่งเร็วกว่าแผนที่วางไว้ สาม เดือน กฤษดาวินถ่ายภาพ ชดารัตน์โภคัธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน